พาพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะไปบวงสวงกันหน่อยดีกว่า
ไปดูพิธีบวงสวงหลวงพ่อเพชร
เขาทำมาเป็นระยะเวลายาวนานเป็นความเชื่อของชาวเพชรชบูรณ์นะคะ
มีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพิสูจน์พร้อมกันค่ะ
ไปกันเลยนะคะที่วัดอรัญญาวาสตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
งานนี้พุทธศาสนิกชนรวมถึงชาวบ้านทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่
ก็จัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้มีทั้งอาหารข้าวหวานผลไม้ตามฤดูกาล
มาร่วมประกอบพิธีบวงสวงหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิท
ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอวังโป่ง
เนื่องในโอกาสวันสมโพธิหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์นะคะ
งานนี้นอกจากเครื่องเส้นไหว้มาเต็มแล้วก็ยังมีการจัดแสดงรำถวายด้วย
เป็นการรำถวายในช่วงของการทำพิธีเปิดนะคะ
ซึ่งประเพณีนี้ถือว่าสืบทอดกันต่อมาช้านาน
ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณเชื่อว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวนั่นเอง
แต่ว่าหลังจากเสร็จสิ้นการบวงสวงแล้ว
นี่คุณผู้ชมค่ะสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้โดยเฉพาะบรรดานักเสี่ยงโชคก็คือ
มาดูขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการประกอบพิธีนี้ล่ะค่ะ
หลายคนนะพกอาวุธไปด้วย มือถือ อะไร
ถ่ายรูปกันเลยนะแล้วก็เก็บไปพิจารณาที่บ้านว่า
งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้จะให้โชคให้ลาบอย่างไร
บางคนก็ส่งต่อให้กับคนรักคนรู้จักว่ากันไป
วิจารณญาณของแต่ละบุคคลคุณผู้ชมบอกว่ามองไม่ชัด
อยากดูให้มันชัดได้ไหมนี่ ดูเลยค่ะ
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เราว่า คือเขา
ชาวบ้านเขาร่ำลือว่าเขาเห็นเลขเด็ด แต่ดูแล้วนะ
ไหนตัวเลขเอาจริง ดูยังไงไหนตัวเลขดูยังไงคะ
ปกติอ่างน้ำมนต์ที่เราเคยไปส่องเนี่ยก็จะเป็น
ลวดลายมันจะเป็นลวดลายหน่อย ที่จะชัดนะอันนี้คือกลีบดอกไม้
ส่วนใหญ่เป็นกีบดอกไม้คือจะมีน้ำตาเทียนอยู่
เราต้องใช้สติใช้วิจารณญาณอย่างมาก
ต้องเรียกได้ว่าขั้นเทพต้องล้ำลึก
ต้องมีการแบบว่าส่องให้ดี ดิฉันว่าลึกแล้วนะ
ลึกกว่านี้ต้องดำน้ำแล้วอะ เอาหน้าจุ่มเลยอะค่ะ
เห็นได้ยังไงเอาคิดดูแล้วกันภาพแบบนี้
งง อย่าหายใจแรงด้วยนะ เดี๋ยวกลีบมันเคลื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อน

แซวขำ ๆแล้วมันก็เป็นข่าวที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แซว กัน ค่ะค่ะ